เมื่อวานนี้เราเจอพี่นกรัชนกศรีโลพันธ์

เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย
ลูกต้องทำให้ได้
บอกแม่ไว้ไม่เบรกหรอก
อะไรนะ ฟังแล้วก็เพลิมันเพราะอยากฟัง
แต่ว่า ต้องบอกว่าพี่นกรัชนกเนี่ยแกเป็นสายบุญ จะจบอัลบั้มเขา
จะเห็นแกว่าเดินสายเข้าวัดทำบุญ
ร่วมพิธีไหว้ครูบวงสวงต่างตลอดเวลาเลยค่ะ

โดยพี่รัชนกนะคะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ

ถูกจ้างไปแสดงที่วัดเวลาไปถึงงานก่อน

แวะไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนค่ะ
ก็เลยดูเหมือนจะเป็นแบบนักร้องสายมูไปโดยปริยายค่ะ

ก็ต้องถามพี่นกรัชนกนะคะว่า
มีเครื่องรางของขลังอะไรที่พกติดตัว